เรื่องของสงกรานก็กำลังโค้งสุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้หลายท่านก็เตรียมเดินทางกลับกันแล้ว
ใครที่ไปทำบุญในช่วงสงกรานหรือแม้แต่จากนี้เป็นต้นไปมีคำเตือนจากพระท่านค่ะ
ท่านบอกว่าปล่อยสัตว์ที่ สระน้ำหน้าวัดแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
อย่าทำเลยเพราะว่าปล่อยไปเนี่ยในสระแห่งนี้เนี่ยมันมีปลาใหญ่
ปล่อยไปก็โดนปลาใหญ่กินหมด นี่เป็นการเตือนจากวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
คือเห็นแล้วมันก็สะเทือนใจนะ เราก็ ปล่อยปลาเล็กปลาน้อยไปอะคือเดี๋ยว

ปล่อยชีวิตอะ มันอย่างนี้เลยอะ มาฮุบต่อหน้าต่อตา เลยอะโอ้โห
เนี่ยค่ะจนกระทั่งจากตรงนี้ค่ะมีเพจนะคะเพจชื่อวัดฉลองของภูเก็ตเนี่ย
ออกมาโพสต์บอกว่า เอ่อระวังทำบุญจะได้บาป
วัดไม่สนับสนุนให้ปล่อยสัตว์เล็กตรงสระน้ำหน้าวัด
เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราไปที่วัดฉลอง
วัดดังแถวถนนเจ้าฟ้าไปพบกับเจ้าอาวาสวัดฉลองค่ะ
ก็ได้รับทราบความจริงบอกเพจที่เขาโพสต์เรื่องนี้ไม่ใช่เพจของวัดนะ
แล้วก็สระน้ำหน้าวัดก็ไม่ใช่ของที่วัดด้วย
คือชาวบ้านเนี่ยพอมาทำบุญที่นี่บางคนก็อยากจะทำทาน
ก็อยากจะปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์เล็กทำบุญ
แล้วก็มีชาวบ้านคือมันก็เป็นทำเลนะคะ
ชาวบ้านเขาก็มาตั้งโต๊ะขายสัตว์เหล่านี้ให้กับคนที่มาทำบุญ
ท่านยืนยันว่าเพจที่โพสต์ก็ไม่ใช่เพจของวัด
แต่ว่ามันอาจจะเป็นความบังเอิญที่พอเหมาะพอ เจาะ กันนะคะ ของวัดฉลองนั้นไม่มีและ รายละเอียดต่างๆนั้นก็ไม่มีรายละเอียดในเพจขุมน้ำด้านหน้านั้นไม่ใช่เป็นของวัด นะ ไอ้วัดนั้น ไอ้สถานที่ตรงนั้นนั่นคือวัด ให้คนไปพักผ่อนนะไหว้พระ
นั้น ซื้อเฉพาะสังฆทานซื้อผ้าไตรซื้อพระพุทธรูป ไปมาถวายพระนะให้สบายใจไงให้สบายใจไง นะยืนยืนยืนยันนะอยู่นะเพจนั้นไม่ใช่ของวัดนะ

ถ้าปล่อยก็อาจจะต้องเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่อาหารปลาชะโด

พระก็ต้องเตือนถูกจริงนะ
ระวังจะได้บาปไปนะครับ